ใกล้มากขึ้นเรื่อยแล้ว
บางคนเขาก็ไปขอพรไปขอโชคขอลาบ
ถ้าขอพรได้หนึ่งข้ออยากจะขอพรเรื่องอะไรกัน
ขอให้ได้มีพรเพิ่มอีกสักสามสี่ข้อ

แต่ว่าชาวบ้านที่จังหวัดขอนแก่น

พญาอะไรนะ พญาแฮด พญาแฮด ขอ original soundtrack ค่ะ
มันคือแรดใช่ไหม แฮด แฮด ใช่ค่ะ พญาแฮด
ชาวอีสานใช่ไหมใช่แล้วเป็นพิธีกรรมประเพณีการบวงสวงพญาแฮด
หรือว่าพญาแร็ดนี่แหละค่ะที่ชาวบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น
เขาสืบทอดทำกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรมก็เลยต้องทำพิธีบวงสวง
เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขความเป็นสิริมงคลของชาวบ้าน
แล้วก็ขอพรโดนบันดาลให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลนั่นเอง
ชาวบ้านก็เลยแห่แหนกันมาทำพิธีที่บริเวณศาลปู่ตาขุนทึงพญาแฮด
ริมหนองน้ำบ้านแฮดนะคะ
พร้อมนำเครื่องเส้นไหว้มีทั้งหัวหมูไก่นึ่งหมากพลูใบย่าคา
เพื่อที่จะนำมาบวงสวงถวายปู่ตาขุนทึงและพญาแฮด
เท่านี้ยังไม่พอยังมีการจุดบั้งไฟ
เพื่อขอให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลอีกด้วยครับ
โดยจะถือเอาเดือนหกในการทำพิธีแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝน
และเป็นการเริ่มต้นของการทำนาปีด้วยนะจ๊ะ
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพร่ำ
แต่ตอนนี้นั้นเดือนสี่ ยังไม่ถึงเดือนหกเลย
นับแบบไทย จะเข้าเนี่ยเดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนหกแล้วนะคะ
ปู่ตาขุนทึงและพญาแฮดที่อยู่ภายในศาลเนี่ยนะคะ
มีประวัติความเป็นมาคือปู่ทึงเป็นคนที่มาตั้งหมู่บ้าน
อยู่ริมหนองน้ำแห่งนี้ก่อนใครเลย
จึงถือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางในบริเวณนี้ที่ชาวบ้านเขานับถือกันมา
ส่วนพญาแฮดเป็นภาษาอีสานก็คือหมายถึงแร็ดนั่นเอง
ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ในอดีตที่ตรงนี้จะมีแร็ดลงมากินน้ำที่หนองน้ำแห่งนี้จำนวนมาก
ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าบ้านแร็ดหรือว่าบ้านแฮดนั่นเองนะคะ
ประเพณีนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกร
ก่อนที่จะเข้าถึงฤดูการทำนานั่นเองนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนฟ้ามันก็ไม่ค่อยตกต้องตามฤดูกาลเท่าไหร่
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะว่าฝนตกอีกแล้ว